ซิ่งแล้วก็ไปชนเสาไฟและแท่งเบรีเออร์
แล้วตกลงไปในหลุมที่เขาขุดเพื่อวางท่อประปา
คนก็ทำงานกันอยู่นะคะตอนนั้นน่ะนะคะ
อันนี้เหตุการณ์บนถนนสายพนัฐนิคมหนองเสม็ด
คือเป็นลักษณะกระบะแต่งซิ่งอะค่ะ
จมอยู่ในหลุมจมน้ำไปเกือบครึ่งคัน

รอบนั้นมีเสาไฟล้มอยู่ต้นหนึ่งด้วย
คนขับก็คือนายกัมพลธรรมชาติอายุสี่สิบสามปี
บาดเจ็บถลอกตามร่างกายแต่ว่าคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย
ตื่นตกใจมากค่ะรถพุ่งมาชนแล้วก็เสาไฟล้ม
แล้วรถก็หล่นลงไปในหลุมแช่น้ำอยู่แบบนั้น
คนงานที่กำลังทำงานอยู่ตรงนี้ค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่ารอดรอดปฏิหารจริงนะคะนายเกียรติภูมิ
เขาบอกเขาได้ยินเสียงแล้วสัมผัสได้ถึงแรงลม
คือมันมาเร็วมากแล้วมาพร้อมกับฝุ่นและลม
หลังจากนั้นเนี่ยเสาไฟฟ้าก็ล้มลงหันไปมอง

ส่วนตัวเองเนี่ยบาดเจ็บนะคะจมูกเลือดออก
แล้วก็กระจกหน้ารถคันที่เกิดเหตุมันกระเด็นใส่เขา
ครับ นะคะก็นี่ก็เจ็บไปหนึ่งนะคะ
อีกคนนึงเป็นแม่ค้าที่อยู่ในที่เกิดเหตุค่ะ
เขาบอกเขากำลังเตรียมร้านได้ยินเสียง
แล้วก็เห็นควันดำพุ่งมาเลยก็พยายามจะวิ่งหนีนะคะ
แต่วิ่งได้ไม่กี่ก้าวก็เห็นรถคันนั้นตกลงไปในหลุมแล้ว
โชคดีค่ะที่มีแท่งเหล็กใหญ่ช่วยบัง
งั้นรถคงพุ่งมาทางนี้แล้วค่ะ
โอ้โหแค่เห็นก็รู้สึกไม่อันตรายจริงนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็บันทึกภาพนะคะทั้งเสาไฟฟ้าแท่งแบรีเออร์
อันนี้คือความเสียหายของทางหลวง
แล้วเดี๋ยวก็ต้องเอารถมายกกระบะขึ้นจากหลุมท่อประปานะคะ
ก็เนี่ยค่ะก็ต้องมายกขึ้นมาให้
โชคดียังไม่เป็นอะไรมากนะคะ
แต่ก็มีคนได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้เป็นคนงานด้วย

หาสาเหตุเพื่อที่จะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ